เรามีผู้สื่อข่าวไปประจำอยู่หลายจุดเลยค่ะ
เพื่อรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
โดยเฉพาะที่จุดคัดกรองที่เตรียมพร้อมสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไป
เข้าร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
จุดคัดกรองท่าพระจันทร์ท่าช้างคนไปกันเยอะมากนะคะ
คุณภาคภูมิคือคนไปปักหลักจับจองพื้นที่ด้านนอกจุดคัดกรองเป็นจำนวนมากเลย
ตั้งแต่เช้าต่อเนื่องมาจนถึงค่ำนะคะ

จากผู้สื่อข่าวของเราคุณนำโชคบุญชูรายงานสดมาจากจุดคัดกรองท่าช้างค่ะ

จุดคัดกรองบริเวณท่าพระจันทร์แล้วก็จุดคัดกรองท่าช้างนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประชาชนนั้นเลือกที่จะมาจับจองพื้นที่นะครับ
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่มีพื้นที่ไม่มากนัก
ซึ่งประชาชนนั้นจะไม่เบียดเสียดกันนะครับ
พร้อมทั้งจะได้เห็นริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในริ้วขบวนที่หนึ่งได้อย่างชัดเจน
บริเวณจุดคัดกรองท่าพระจันทร์นะครับ
ซึ่งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มีประชาชนจับจองพื้นที่รอบนอกจุดคัดกรอง
เพื่อรอเข้าพื้นที่สนามหลวงในเวลาห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อร่วมในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษโดยต่างทยอยกันมา
จับจองพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
บางคนมีกระเป๋าใบใหญ่ติดตัวมาด้วย

พุทธมนตรสายสี่ตัวคนเดียวนะครับ
แม้จะมีโรคประจำตัวยายตุ๊บอกว่า
ไม่เป็นอุปสรรคเพราะยายพกยาติดตัวมาด้วย

ที่จะได้มากราบถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้า
ข้าวสามวัน คุณยายก็มาคนเดียวเลยมาจากพุทธมณฑลเลย จ้ะจ้ะมาคนเดียว
ทั้งที่หมอเขาไม่ให้มานะ
เดี๋ยวยายนั่นแล้วยายช็อกง่ายนะ
บอกไม่เป็นไรเพื่อพ่อ

บริเวณนี้มีประชาชนจับจองพื้นที่เพื่อปักหลักรอเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพเช่นกันนะครับ
อย่างคุณลุงเชิงด้วงช่วยนะครับ
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เดินทางด้วยรถทัวร์
มาตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
เพื่อรอเข้าร่วมในพระราชพิธีครั้งนี้

ผมคิดว่าวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกับผมยังอยู่ได้
คือความตั้งใจ จะอยู่ถึงวันไหนครับเนี่ย
ผมยังบอกไม่ได้อยู่ให้สมใจรักของผม
ผมรักมากอะนะอยู่กับสมใจอะ
อยากกลับวันไหนยังบอกไม่ได้ครับ

ครับและผมคิดว่าผมอายุที่เจ็ดสิบเจ็ดเป็นบุญที่ได้มาอ่านพ่อนะ
ทีนี้สมมุติว่ากลับบ้านตายก็ไม่เสียดายแล้วชีวิต
ส่วนเรื่องการอำนวยความสะดวกประชาชนสำหรับจุดนี้นะครับ
ก็มีห้องสุขาให้ใช้นะครับ
เป็นห้องสุขาของการของท่าเรือนะครับ

ซึ่งประชาชนนั้นก็จะสลับกันเข้านะครับ

นอกจากนี้ทีมข่าวยังพบว่ามีประชาชนอีกจำนวนมากนะครับ
สับสนเรื่องการเข้าในพื้นที่ว่าเมื่อใดจะได้เข้าไปอยู่ในจุดที่ได้เห็นใกล้ชิดนะครับ
และบางคนก็กลัวว่าเมื่อปักหลักจุดนี้แล้วจะทำให้ไม่เห็นริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศครับ

ประชาชนก็ยิ่งทยอยกันมาเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ทั้งจุด คัดกรองท่าพระจันทร์และก็จุดคัดกรองท่าช้างเนี่ย
ประชาชนก็กำลังทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อรอเข้าไปในพระร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจุดคัดกรองท่าช้างครับ
ขอบคุณคุณนำโชคด้วยค่ะ ครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนเดินทางมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ตีห้า จะเริ่มเปิดจุดคัดกรองให้กับประชาชนเข้าไปในพื้นที่บริเวณมณฑลพิธีนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นประชาชนไปรอให้ใกล้ที่สุดกับจุดคัดกรองนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปให้ใกล้มากที่สุดในพระราชพิธีค่ะ
ซึ่งยังมีอีกหลายจุดเดี๋ยวรอติดตามการรายงานสดจากผู้สื่อข่าวของเราได้นะคะ